ถ้าใช้คำว่าอีกแล้วคงไม่ใช่เรื่องดีค่ะ
เป็นภาพครูตบหน้านักเรียน
ครูเป็นผู้หญิงด้วยนะคะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลย
ใช่ค่ะมากไปแล้วจริงค่ะคุณครู

ซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมอะไร แล้วคือมีอยู่เนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมว่าหัวเด็กคือแบบเด้งไปอีกข้างนึงอะ

โดนหน้าบ้างโดนหัวบ้างคือเรียกว่าโดนตบรัวเลย
แล้วก็ตวาดเด็กลั่นห้องเรียนเลย

คือน้องที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนแอบถ่ายเอาไว้ได้
โอ้โหพอคลิปนี้หลุดออกไปคนเป็นแม่เห็นลูกถูกตบถูกตีแบบนี้
ถามคำเดียวมีแม่ที่ไหนจะรับได้บ้าง

มาโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็โพสต์เลย
บอกว่าทนไม่ไหวค่ะลูกโดนตบหน้าแบบนี้
เหตุผลแค่ไม่ส่งการบ้านทำเกินไปไหมคะ
พ่อแม่ยังไม่เคยตบหน้าลูกขนาดนี้เลย
และยึดโทรศัพท์ลูกไปโดยไม่มีเหตุผล

เด็กที่ห้องหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมาก
โทรศัพท์เครื่องละไม่ใช่บาทสองบาทค่ะ

ขอให้คุณครูจุดที่สอนภาษาอังกฤษ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนตำบลอ้อมน้อย
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ

เมนต์ถล่มทลายรับไม่ได้กับพฤติกรรมของครูคนนี้ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่วิธีลงโทษที่ถูกต้อง
กฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ

โดยงานที่เกี่ยวข้องและโรงเรียนต้นสังกัด
คิดว่าต้องมีมาตรการในการจัดการแล้วล่ะ

ก็คงจะมีภาพขอโทษขอโพยอะไรกันไปนะ